คุณผู้ชมทีนี้เราท่องกันมาตั้งแต่เด็ก

แต่ไม่ใช่ค่ะลอลิงต่อไปนี้มันไม่ไต่ราวแล้วนะคะ
มันไปบุกที่นาของชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ได้แต่กุมขมับค่ะ
ก็พยายามที่จะหายุทธวิธีทุกอย่าง
ไปเอาพวกลิงเหล่านี้ออกไปจากพื้นที่
เพราะมันมากัดกินรวงข้าวของชาวบ้านนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านเขาทำไง

ทั้งเรื่องของการลงทุนทำรั้วไฟฟ้า

คุณมันมากันมันไม่ใช่มาทีละตัวสองตัวนะ

ชาวบ้านบอกว่านับไปนับมาก็นับพันตัวแล้วค่ะ

ใช่ออกมาจากป่าแล้ว มากัดกินรวงข้าวของชาวบ้านนะคะ
ชาวบ้านเดือดร้อนกันแบบนี้นะคะดูสิ
ทำหน้าซื่ออีกนะเออเอากับเขาสิ
คุณผู้ชมจุดที่เป็นนาค่าของชาวบ้าน
อยู่ในพื้นที่บ้านเตาหาย
ตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรนะคะ
แม้ว่าชาวบ้านก็พยายามที่จะหาทุกวิถีทาง
ไปเอามันออกจากท้องนาแล้ว

ไม่ไป ไง มันไม่ไป อะมันมากัดกินรวงข้าวอะ
มันมาจากป่าป่าดอนปู่ตาใกล้กับหมู่บ้านนั่นแหละ
ชาวบ้านบอกว่าก็ลงทุนทำทุกอย่าง

เพื่อทำรั้วลวดไฟฟ้ารอบแปลงนา
แล้วก็พยายามที่จะไปเอาหนังสติ๊กค่ะ

คือให้มันแค่ปลามให้มันแค่กลัว

ก็ทำอะไรไม่ได้คงต้องนั่งเฝ้ากันแล้ว

เปลี่ยนเวรยามไปนั่งเฝ้ามันนะคะ
คุณดูสิลักษณะคือหิวมากลงมาแบบนี้นะคะ